ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งหายตัวไปนานประมาณสิบวัน
ไปเจออีกทีเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับผีหัวขาดอยู่นะฮะ
คือเหลือแต่กระโหลกแล้วก็ แยกไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะ ฮะ
ร่างอยู่อีกจุดหนึ่งหัวอยู่อีกจุดหนึ่งครับ อืม
ภายในสวนยางท้ายหมู่บ้านแก้งขี้เหล็กครับในอำเภอนาจลวยที่อุบลราชธานีก็ไปตรวจสอบ
จุดนี้เป็นสวนยางพาราครับ ของนางสมหมายอายุ ห้าสิบ ปี
เจ้าหน้าที่เจอหัวกระโหลกของคนแล้วก็ขากันไกลและกระดูกต้นคอ
อยู่กลางสวนสามชิ้นครับเป็นสวนยางหมดเลยนะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนกระโหลกและกระดูกของนายชลวีอายุ สามสิบ
ซึ่งเป็นลูกชายของนางสมหมาย เจ้าของสวนยางพารานั่นแหละครับ
หายตัวไปตั้งแต่ สิบแปด กันยา จนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ย
มีคนไปเจอศพไม่มีหัว พร้อมกับไฟฉาย มีดกรีดยาง ถ้วยน้ำยาง
คาดว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ วัน
ทั้งสองจุดห่างกันเพียงแค่ยี่สิบเมตร
จุดหนึ่งเจอร่างที่ไร้หัวอีกจุดหนึ่งเจอแต่หัวครับ
สอบถามนางสมหมายครับบอกว่าตัวเธอเองทำงานที่ชนบุรี
ลูกชายปกติ จะทำงาน ก่อสร้างที่ กรุงเทพพักอยู่นี่ล่ะว่าลูกนอนอยู่ไร่
ย้ายกลับมาอยู่บ้านได้สองเดือน
คอยดูแลสวนยางจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ปกติแล้วจะโทรคุยกับลูกตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็คือเมื่อ สิบเจ็ด กันยา
ก่อนที่ลูกจะหายตัวไปหนึ่งวัน
หลังจากนั้นติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลยครับ
ก็เลยติดต่อผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยดูหน่อย
แล้วก็มารู้ว่าลูกตายแล้ว
ในลักษณะคือเหมือนกับผีหัวขาดนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกติดใจและคาใจมากว่า
อ๊ะทำไมถ้า หากว่าเป็นลูกฉันจริงๆเนี่ย ประมาณสอง ปี

แล้วทำไมร่างอยู่ทางหนึ่งหัวอยู่อีกทางหนึ่ง
ไม่รู้ว่าลูกมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่า

อยู่ แต่ว่าสิบแปดก็บ่ได้ติดต่อ ปกติเพิ่นมีเรื่องมีราวกับไผบ่ อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อเพราะว่าลูกอยู่บ้านแม่ไปเฮ็ดงาน อยู่ชลบุรี คุณแม่เฮ็ดงานอยู่ เพิ่นกลับเข้ามา
กำลังมาหูข่าวบางโทรติดต่อว่าลูก
ติดต่อบ่ได้เขาว่าลูกหายก็เลยโทร

กำลังมันก็เบิ่งสภาพก็คือจั่งอยู่จั่ง

อยู่มันก็บ่กล้าเว้าไปหลายก็บ่ฮู้นะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับผู้ใหญ่บ้านนัทวัฒน์

ดูหน่อยซิว่าชนลวีเนี่ยเขาหายไปไหน

ไปดูเนี่ยก็เจอเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่

คาดว่าน่าจะเป็นร่างของนายชุลวี
คนที่ศูนย์หายนานสิบวันนั่นแหละฮะ

ไม่มีหัว ก่อนที่จะไปเจอหัว

เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน

ก็เห็นว่านายชนลวีมีโรคประจำตัว

เคยมีอาการวูบอยู่สองครั้ง รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รู้เท่าไหร่นัก
จากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำส่งชนะสูตรที่แผนกนิติเวช
เพื่อตรวจสอบยืนยันว่าทั้งร่างและหัวที่เจอนั้น
ใช่ร่างและหัวของนายชลวีผู้สูญหายนานนับสิบวันหรือไม่อย่างไร
ส่วนสาเหตุการตายคาดว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวครับ
เสียชีวิตระหว่างที่ออกไปกรีดยาง
พอโรคกำเริบ อาจจะวูบเสียชีวิต
หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป
หมาแถวนั้นเนี่ยมาเจอซึ่งสภาพศพก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนิ่นนานเนี่ย
คงจะไปคาบชิ้นส่วนกระโหลกหัวเนี่ยไปแทะ
จนกระทั่งทำให้หัวอยู่อีกทิศหนึ่ง

ทำให้ชาวบ้านที่เขาไปเจอเขาเลยลือกันว่าเหมือนกับไปเป็นผีหัวขาดอย่างนั้นนะฮะ
ทรัพย์สินนายชลวียังอยู่ครบปกติไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นหรือว่าร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
เดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันอีกครั้งนะครับ